พี่พัฒน์ไม่ได้อยู่หมอชิดเนี่ยอยู่แต่ลำบัวลอยเราอะ เอาใหม่ ลำบัวลอย

โดยหนุ่มเจดเนี่ยค่ะบอกว่าตอนนี้รู้สึกแฮปปี้กับสาระที่เป็นอยู่มากเลยค่ะ
ซึ่งคบหาดูใจกับฝ่ายหญิงมาก็ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ทุกอย่างลงตัวหมดค่ะแต่ยังไม่ได้คิววางแผนเรื่องงานแต่งนะคะ
ถามว่าทุกวันนี้มีคุยหรือบ้างหรือเปล่าเรื่องลงเรื่องเลิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เตดบอกว่าพอเราทั้งคู่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะก็มีความคิดตรงกันว่าอยากจะโฟกัสแล้วก็ทุ่มเทกับการทำงาน
เพราะยังสนุกกับการทำงานอยู่นะคะซึ่งก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่า
พี่เดี๋ยวผมจะแต่งตอนนั้นตอนนี้พอมันระบุไปไงเผื่อแบบว่าแพลนมันคาดเคลื่อนไป
แล้วไม่ได้แต่งนะคะมันก็โอ้เป็นการผูกมัด

ใช่นะคะน้องเจดบอกว่าเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่ใช่มันก็จะใช่แบบนั้นแหละค่ะ
ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะวิกโศกวิกโศก
ไม่ได้คาดว่าจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงไม่ได้วางแผนครับ
แต่ว่าก็โตแล้วก็มีคิดบ้างมีคุยบ้างครับแต่ว่าไม่ได้แบบคือต่างคนต่างทำงานอยู่
ก็ให้เป็นช่วงของเวลาไป ผมว่ามันเป็นเรื่องของ plan สำหรับผมอะ
ผมไม่อยากแพลนไปก่อนแล้วในจังหวะที่แบบสมมุติว่าถึงเวลาแล้ว
แล้วเรายังรู้สึกว่ายังอยากทำงานอยู่เลยมันก็จะกลายเป็นว่าเราแบบไม่รักษาสัญญา
หรือว่าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าให้มันปล่อยให้มันเป็นไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เลิศนะคะ นี่ลูกชายเจ้าของตลาดแถวรังสิตนะเธอ ฉันไปขอทำสกู๊ปเขาอยู่ เออ ฉันเคยดูรายการเขาไปบ้านคุณเจตอะ เศรษฐีท่านหนึ่ง ค่ะ เออ แต่เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ น่ารัก